อันนี้ก็ต้องพูดนะเพราะหมอไก่บอกว่ามีอยู่สองราศีที่ดวงมาฟ้าเปิดเพราะบุญเก่าหนุนนำ
มีราศีไหนยังไงไปถามหมอไก่พอพาที่นี่กันเลย
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
บุญภาวาสนาส่งจริงๆค่ะสำหรับสองราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
เรียกว่าดวงดีเพราะแต้มบุญทำงานความสำเร็จจะมาเยือนในชีวิตแล้วค่ะ
ราศีแรกที่แต้มบุญเริ่มทำงานแล้วจ้านั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีอย่างต่อเนื่องค่ะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังอย่างที่ใจหมายนะคะ
เพราะนอกจากความสามารถที่เป็นแรงส่งทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้ว
ก็ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยค่ะที่ทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น
นั่นก็คือผลบุญที่คุณเคยทำเอาไว้ในอดีตนั่นเองค่ะ
โดยพื้นฐานชาวราศรีมีนถือว่าเป็นราศีที่ใจบุญนะคะ
ชอบทำบุญอยู่เรื่อยเรื่อยค่ะและแต้มบุญที่คุณเคยทำในอดีต
ก็จะแสดงผลดีในช่วงนี้ค่ะ
ชาวราศรีมีนมีโอกาสที่จะประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างมากนะคะ
สิ่งใดเรื่องไหนงานไหนที่คุณคิดว่ามันเกินความสามารถ
คิดว่าไม่น่าจะสำเร็จก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบเกินความคาดหมายค่ะ
อีกราศีหนึ่งที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกุมจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างนะคะ
แต่เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วกันไปค่ะไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ดวงชะตาของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ
โอกาสดีเรื่องดีข่าวดีสิ่งที่น่ายินดีกำลังจะเข้ามาในไม่ช้านะคะ
ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินจะประสบความสำเร็จไปพร้อมกันค่ะ
หากในช่วงนี้ชาวราศีกุมยิ่งขยันทำบุญสะสมแต้มบุญเอาไว้ให้มาก
ก็จะยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีกขั้นนั่นเองค่ะ
หากใครอยากจะดวงดีเหมือนสองราศีนี้หมอไก่ขอแนะนำสามเคล็ดลับทำบุญทำแล้วเห็นผลดีทันตาค่ะ
ลับแรกนะคะก็คือการทำบุญตักบาทค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสในการทำบุญตักบาทในวันเกิดของตัวเองสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตานะคะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการทำบุญด้วยปัจจัยค่ะ
หากจะให้ดีมากนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเท่ากับจำนวนอายุย่างของคุณค่ะ
อายุย่างก็คืออายุปัจจุบันบวกหนึ่งนะคะ
เช่นตอนนี้อายุยี่สิบปีก็ขอให้บวกไปอีกหนึ่งก็คือทำบุญยี่สิบเอ็ดบาทนั่นเองค่ะ
อีกเคล็ดลับหนึ่งทำแล้วดีแน่นอนค่ะ
นั่นก็คือการทำบุญปิดทองพระประจำวันเกิดค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสในการไปไหว้พระทำบุญปิดทองพระประจำวันเกิดสักครั้งหนึ่งนะคะ
รับรองว่าอันนี้ส่งผลบุญจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นทันตาเห็นอย่างแน่นอนค่ะ
หมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านทั้ง สิบสอง ราศีประสบพบเจอกับเรื่องดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ เอาหมอไก่ มันสอง ราศีราศีมีนกับราศีกุม ลืมราศีเมถุนเปล่าจันไก่ เพีย ง ถูกต้อง ไว้ไว้ก่อนเผื่องวดหน้าค่อยมา
สีผมอะข้ามไปก่อนราศีเมทุนให้ราศีกุมกับราศีมีนไปก่อน